ก็จะแข่งขันที่อาคารกีฬาเวทสองนะครับพร้อมเปิดให้แฟนฟุตซอลเข้าชมครับ
จำกัดที่ หนึ่งพัน คน เกมคู่นี้จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook
ไทยรัฐสปอร์ตเวลา สิบสอง นาฬิกาครับ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีจ่าฝูง ยี่สิบ นัด ห้าสิบสี่ แต้ม
เจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับสิบเอ็ดครับที่มียี่สิบ
การท่าเรืออยู่พอสมควรนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับถ่ายทอดสดผ่าน
แล้วก็เทปบันทึกภาพการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีหนึ่งนะครับ
ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับสุราธานีอันดับที่สิบเอ็ดของตาราง
ก็ติดตามกันได้นะครับวันพรุ่งนี้ฟุตซอลไทยลีกเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับ